มาส่องโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะต้องบอกว่ากำลังร้อนระอุกันเลยทีเดียว
เมื่อนักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามเนี่ยเขาออกมาโพสต์
แฉอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่ไปหยิบยืมเงินคนอื่นแล้วก็อ้างชื่อของตัวเธอนะคะ
จนเธอเนี่ยออกอาการปรี๊ดแตกเพราะว่าการกระทำเนี่ยเหมือนเป็น
สิบแปดมงกุฎแอบอ้างนั่นนู่นนี่อะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้เนี่ยย้ำว่าเป็นข้อความที่สาวใบเตยเขาเป็นคนโพสต์ค่ะ
และก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามในเฟซบุ๊คสุธีวัน

และเพื่อไขข้อข้องใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงทำให้สาวใบเตยปรี๊ดแตกได้ขนาดนี้

แล้วตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย

ปัญหาเรื่องที่อดีตผู้จัดการส่วนตัวหยิบยื
หยิบยืมเงินคนรอบตัวใบเตยเนี่ย
คาราคาซังมากว่าครึ่งปีแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมานักร้องสาวยอมปล่อยผ่าน

ผู้จัดการส่วนตัวคนดังกล่าวนี้

ตอนอยู่กับใบเตยใบเตยดูแลไม่ดี เลยเป็นเหตุให้นักร้องสาวเขาฉุนปรี๊ดออกมาโพสต์อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะ คะและยังเพื่อต้องการแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าเธอไม่ได้มีส่วน เออ ค่ะ
ได้ส่วนเสียและเกี่ยวข้องใด
กับอดีตผู้จัดการส่วนตัวทั้งสิ้น

จะขอชี้แจงทีเดียวเลย

เรื่องจริงเป็นอย่างไรกันแน่
แต่ว่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยคุณใบเตยเขา

ไปแล้ว ใช่และตอนนี้คนที่มาดูแลเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอก็คือน้องชายแท้ของเธอนั่นเองนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวเธออีกแล้วนะ